คุณผู้ชมผลกระทบและความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับพี่น้องภาคใต้
จากอิทธิพลของพายุปลาปึกเนี่ยนะคะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
ท่านเองก็ทรงเป็นห่วงนะคะแล้วก็ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
ให้จัดส่งสิ่งของพระราชทานไปยังศูนย์ป้องกัน
และบรรเทาสาธารณภัยตามเขตต่างนะคะ
เพื่อนำสิ่งของเหล่านี้ไปมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยค่ะ
โดยสิ่งของพระราชทานนะคะก็มีทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคก็

ทยอยส่งไปยังศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในจังหวัดต่าง
เพื่อเตรียมเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ
ที่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึก
อย่างแรกเลยก็คือช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
อย่างที่สองเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจ
สำหรับประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติครั้งนี้นะคะ
คาดว่าเย็นวันนี้แหละ หนึ่งหมื่นหกพัน ชุดจะทยอยส่งไปครบทุกพื้นที่
หลังจากที่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ
ชุดถูกส่งไปถึงมือผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช

นายชัยพลทิติศักดิ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อำนวยการกลางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง
บอกว่าหลังจากนี้สิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง
ก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ดินโครนถล่มและคลื่นลมแรง
ต้องจับตาและเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันที่เจ็ดมกราคมค่ะ
โดยพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของคลื่นลมแรงฝนตกหนัก
ประกอบด้วย สิบสาม จังหวัดด้วยกันนะคะนี่คุณผู้ชม
ตราดจันทบุรีระยองชนบุรีเพชรชบุรีประจวบคิริขัน
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่เรียกได้ว่าฝนตกทั่วฟ้าเลยนะคะ
ส่วนภาคใต้เนี่ยต้องเฝ้าระวังหลักเลยก็คือเรื่องของ
น้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโครนถล่มเจ็ดจังหวัดด้วยกันนะคะ
ประกอบด้วยจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ค่ะ ซึ่งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางนะคะ
ก็เน้นย้ำให้จังหวัดแล้วก็หน่วยปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัย
บอกว่าต้องติดตามแล้วก็ดูเรื่องของข้อมูลสภาพอากาศปริมาณน้ำฝนระดับน้ำ
แล้วก็แนวโน้มสถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิดจัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วเครื่องมืออุปกรณ์
ประจำพื้นที่เสี่ยงให้พร้อมใช้งานถ้าหากว่าต้องเผชิญเหตุ
และถ้าหากว่าต้องช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เนี่ยต้องช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าไปตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์อุทกภัย จุดที่คลี่คลายแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีการตรวจสอบ
เพราะว่าหลังจากนี้สิ่งที่ต้องทำกันต่อเรื่องของการเยียวยาการช่วยเหลือเนี่ยต้องลงไปในพื้นที่นะคะ
เอาล่ะแต่ว่าสิ่งที่ฝากเตือนเน้นย้ำกับประชาชนในพื้นที่เสี่ยง
ก็คือหลักเลยต้องติดตามเรื่องของการพยากรอากาศเฝ้าหน้าจอไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ไว้ก็ได้นะคะ
เพราะว่าเรารายงานให้ทราบกันตลอดที่สำคัญต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการ
หากมีประกาศแจ้งเตือนเรื่องของการอบพยพขอให้ทำอย่างเคร่งครัด
เพราะว่าครั้งล่าสุดก็มีการประกาศแจ้งเตือนให้กับพี่น้อง
โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชอบพยพที่อำเภอท่าสาราอำเภอหัวไซ
ซึ่งเป็นสองจุดหลักๆที่ต้องเผชิญกับพายุโซนร้อนป่าบึกจุดแรกเลย
ก็มีบางคนไม่ยอมอบพยพออกจากพื้นที่ถือว่าเป็นเรื่องอันตรายนะครับ
เพราะว่าครั้งนี้เราไม่ได้เผชิญแค่เรื่องของวาตภัย
เผชิญเรื่องของอุทธกภัยที่เป็นผลกระทบตามมาด้วย
ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมมันฉับพลันขึ้นมาเนี่ยคือมันเอาไม่ทันนะเอาไม่อยู่
เพราะฉะนั้นเวลาเขาขอร้องทางการขอร้องบอกว่าให้ออกจากพื้นที่
อย่าไปห่วงสมบัติห่วงชีวิตท่านก่อน
บ้านเราก็แข็งแรงตัวเราก็แข็งแรงไม่น่าจะเป็นอะไร

น้ำป่าหลากแล้วก็ดินโครนถล่มด้วย อันตรายมากเลยนะถ้าเกิดว่าดินโครนถล่มมาทับเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่เลย ครับ
ไปดูสรุปข้อมูลจากปภกันหน่อยนะฮะจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะยังสรุปผลกระทบจากอิทธิพลของพายุปาบึก
บอกว่ามีพื้นที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบ แปด จังหวัดก็คือนครศรีธรรมราช ปัตตานี สุราษฎร์ธานี สงขลา ชุมพร ยะลา พัทลุง นราธิวาส
โดยจังหวัดที่มีผลกระทบหนักที่สุดก็คือนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนยอดของผู้เสียชีวิตมี สาม คนครับ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สอง คน แล้วก็ปัตตานี หนึ่ง คน
ผู้สูญหายมีหนึ่งคนจากเรือประมงชายฝั่งที่ล่มกลางทะเลปัตตานี
สำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อำเภอที่ยังมีน้ำท่วมขังก็ยังคงเป็นที่ปากพนังร่อนพิบูลทุ่งสงช้างคราน
ส่วนที่สุราษฎร์ธานีก็อยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ดอนศักดิ์ที่สงขลายังมีน้ำท่วมที่ระโนดแล้วก็สทิงพระนะครับ
พายุผ่านพ้นไปชาวบ้านเริ่มกลับมายิ้มได้แล้วเหมือนกันแหละ
ทันทีที่พายุไปก็เริ่มกลับบ้าน
ไปดูข้าวของซิไปสำรวจซิ
กลับไปบ้านของตนเองอีกครั้งนึงแม้ว่า
หลังจะพังเสียหายกันไปจนแทบอยู่ไม่ได้คุณผู้ชม
อย่างเช่นนายมานิดเป็นชาวบ้านแหลมตะลุมพุกเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
ที่แหลมตะลุมพุกเนี่ยนะมีพายุเข้ามาเป็นปกติแหละ
ตอนแรกเนี่ยจะไม่อบพยพหรอก

มันก็คือเหมือนที่เคยเจอแหละ

ก็เลยต้องออกเพราะว่าพายุแรงมากนะครับ
ตอนบ่ายสองโมงทหารเขามาบังคับว่าเราต้องต้องไป ตั้งตั้งแต่เราให้เพิ่นว่าครั้งที่ผ่านมา พายุแรงลมเก้าสิบเนี่ยเรายังอยู่ได้
ซึ่งครั้งนี้มันก็พอเก้าสิบซึ่งจำเป็นไรที่เราจะต้องหนีไปนี่ ซึ่งเราไม่มีความมั่นใจเพราะว่าที่เขาพาเราไปยวน
จะมั่นคงว่าที่ในหมู่บ้านเรา

เพราะว่าพายุขึ้นพันแล้วใช่ไหม

มันจะมีเป็นบางกลุ่มของมัน
แต่บางแห่งหรือมันก็ไม่แรงตั้งที่ในพื้นที่เดียวกันนี่
ก็เพราะว่าพายุผ่านพ้นขึ้นไป
หลังคาเจ้านู้นพวกเราก็กลับกัน
เขาก็บอกว่าคนตะลุมพุกจะรู้จักจะรู้กันดีว่า
เวลามันมาเนี่ยตรงไหนมันจะแรงตรงไหนมันจะไม่แรง

โดยทางการก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือก็ฟื้นฟูกันต่อไปนะฮะ
แต่สิ่งที่เราเห็นคือน่ารักที่สุดคือคนช่วยสัตว์เลี้ยงด้วย

มีภาพในไอจีในเฟซบุ๊คเยอะนะ
มันก็นอนเปียกกลัวน้ำกลัวฝนนะนะ
ก็ต้องเอาไปด้วยบางคนก็กอดเอาไว้เลย
กลัวน้องหมาน้องแมวจะน้ำพัดหายไป

มันก็รักชีวิตของมันเหมือนเรานี่แหละค่ะ
บางทีคนกลัวจากตัวเองไงบางทีก็ลืมเอาหมาแมวไปด้วยนะ